โดนพักการออกอากาศชั่วคราวไปสามวัน

ก็ถือว่าเป็นข่าวคราวที่ทำให้บรรดาของคนทีวีเอง

เพราะว่าอนุกรรมการชุดเล็กเนี่ยเขาบอกว่าอยากจะให้พักสัก สาม วัน แต่พอนำเสนอเข้าสู่กรรมการชุดใหญ่คือกสทบอกว่าฟันมาเลยว่าให้พักการออกอากาศเนี่ยเจ็ดวันด้วยกัน แต่ว่าเขาก็มี ค่ะค่ะ
เงินมูลค่าความเสียหาย๕ล้านบาท
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ไปเนี่ยจะกลับออกอากาศเหมือนเดิมนะครับ

ติดตามความเคลื่อนไหวของประเด็นข่าวต่างๆเพิ่มเติมนะครับ

เที่ยงคืนหนึ่งนาทีคืนนี้เป็นต้นไปครับ

ทางฝั่งของกสทชเองก็มีเหตุผล
เดี๋ยวจะยื่นเรื่องฟ้องทั้งทางแพ่งแล้วก็ทางปกครองด้วย
เอามาดูในฝั่งของกสทชกันก่อนครับ

ซึ่งเป็นการตัดสินเพิ่มโทษนะครับ
จากมติของคณะอนุกรรมการกำกับผัง

ที่ให้พักใช้ใบอนุญาต สาม วัน

มีเนื้อหาเข้าข่ายทำผิดซ้ำซาก

และปีนี้มีอีกสองครั้ง
มากสทชเองมีมติเตือน
หลายครั้งนะครับแล้วก็มีคำสั่ง

ยังพบว่าได้นำเสนอเนื้อหารายการ

เพียงแค่ด้านเดียวข้อมูลไม่
ครบถ้วนและใช้ความเห็นส่วนตัว

พบว่าหลังลงโทษแล้วยังมี

กระทำผิดซ้ำอีกนะฮะ
มาตรการลงโทษจะเพิ่มโทษ

สมมติกลับมาแล้วท่านยังพลาดพลั้งอยู่เนี่ย
ท่านยังไม่ปรับเนี่ยนะผมว่าก็มันก็ต้องแรงกว่านี้
แต่ว่าเราเนี่ยไม่อยากใช้หรอกอำนาจ
เพราะว่าจริงแล้วคุยกันรู้เรื่อง
ประสบการณ์ของผมที่กำกับเนื้อหามาเนี่ย

ยืนยันว่าที่ผ่านมาได้ดำเนินการตามพื้นฐานวิชาชีพสื่อมวลชนอย่างเคร่งครัด
แม้ว่าจะมีเนื้อหาที่แตกต่างแต่ยืนยันว่าเนื้อหาไม่กระทบกับความมั่นคง
และเตรียมจะฟ้องร้องทั้งทางแพ่งและก็ทางปกครองตามความเหมาะสม
ประมาณสักบ่ายสามโมงครึ่งสื่อมวลชนเองก็ไปรอฟังว่าทิศทางนโยบายจากนี้ไป
เพราะมีประกาศของหัวหน้าคอสชยกเว้นโทษให้อยู่
แต่จะดูช่องทางอื่นๆที่สามารถดำเนินการได้ลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์ครับ
เราก็ทำตามหลักการของเราไปแล้วนะฮะแล้วเราก็ชี้แจงไป
ส่วนดุลพินิจของเขาเนี่ยทางกสทชเขาก็ยืนยันว่าเขาเห็นไม่ตรงกับเรา นะครับ
เราก็ยอมปฏิบัติตามมาเป็นระยะระยะแต่พอถึงจุดที่มีผลกระทบกับเรา
จนเกินขอบที่เรานั่นเราก็เรียกร้องสิทธิ์ของเรา
จะต้อง เรียกร้องสิทธิ์ของเรานะสื่อมวลชนนะครับ
รวมทั้งก็จะต้อง อุทธรณ์หรือว่า ดำเนินการทางกฎหมาย
ทั้งทางแพ่งทางปกครองต่างๆตามความเหมาะสม
โดยปรับผังเพียงบางรายการ โดยจะประเมินความเสียหายกรณีนี้อยู่ที่ประมาณ ห้า ล้านบาท
แต่จะไม่กระทบกับการทำงานของพนักงานแล้วก็ยืนยันว่าไม่มีการปลดคนออก
ซึ่งรวมถึงพิธีกรในรายการที่มีปัญหาด้วยนะครับ